คุณผู้ชมใครที่ท้ออยู่นะคะอยากให้ดูสองเรื่องราวเนี่ย
เรื่องราวหนึ่งเป็นพ่อลูกอ่อนที่ยังต้องทำงานแล้วกระเตงลูกไปด้วยขับ
ส่งอาหารไปทุกที่เรื่องราวที่สองคุณลุงท่านหนึ่งค่ะ
สารพัดโรครุมร้าวต้องใช้ถังออกซิเจน ไปด้วยทุกที่ขับรถแท็กซี่
คุณดูนะชีวิตคือการดิ้นรนชีวิตคือการต่อสู้จริง
แต่ถามว่าท้อไหมไม่ท้อค่ะเนี่ยเป็นภาพที่มีคนถ่ายไว้ได้นะคะ
ทางเพจเฟซบุ๊กของ ปูตีบะหมี่เกี้ยวกุ้งสามย่าน
อยากให้เขามารับประทานอาหารคือบะหมี่เกี้ยวกุ้งฟรีที่ร้านเป็นเวลาหนึ่งปี
เนื่องจากยกย่องน้ำใจในการสู้ชีวิตเพื่อลูก
แล้วก็เป็นคนไทยด้วยกันอยากจะช่วยเหลืออยากจะดูแลซึ่งกันและกัน
ภาพภาพนี้มีความหมายมาก เออ มากเหลือเกินมากเหลือเกินอืม
ลูกก็ต้องดูแลการทำมาหากินก็ต้องทำมาหากินนะคะ
ท้อใครหมดหวังใครสิ้นหวังอยู่ดูภาพนี้ซะ อืมใช่
ปรากฏว่าล่าสุดค่ะหลังจากที่ภาพนี้ถูกแชร์ออกไป
แล้วก็มีการส่งต่อกันไปเนี่ยนะคะคุณพ่อขับแกรปพ่อลูกอ่อนเนี่ย
แสดงตัวที่ร้านบะหมี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับฝากชาวเน็ตด้วยนะคะบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้
ขณะที่ร้านบะหมี่เองก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าก็ได้มีการพูดคุยกับ
คุณพ่อลูกอ่อนกระฟู้ดรายนี้แล้วแล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ
ดีใจที่เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆในการส่งต่อความดีให้กันและกัน อืมอืม
สู้ต่อไป อีกเรื่องยังไม่หมดค่ะชีวิตแม้จะรันทศ
แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะตราบเท่าที่มีลมหายใจ รถแท็กซี่คันนี้แหละค่ะ
มีคุณลุงท่านหนึ่งเป็นคนขับต้องนำถังออกซิเจนนะคะ
ไปทุกที่พกติดตัวไปด้วยแล้วคุณดูนะสายระยงระยางแบบนี้
มีผู้โดยสารผู้หญิงคนหนึ่งนำภาพนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊คของเธอ
พร้อมกับเล่าเรื่องบอกว่าขึ้นรถแท็กซี่จากสพเมืองปฐุมธานี
เพื่อจะกลับบ้านเห็นลุงคนขับรถแท็กซี่มีสายรอบตัวเลย
แล้วก็มีถังออกซิเจนผูกติดกับเบาะอยู่ด้วยก็เลยถามลุงไปว่า
ลุงเป็นอะไรคะลุงตอบกลับมาบอกว่าเป็นหลายโรค
โรคเบาหวานโรคความดันตาก็มองไม่ค่อยจะเห็น
แต่หนักคือโรคไตลุงต้องล้างไตไปด้วยขับรถไปด้วย
คุณผู้โดยสารท่านนี้ก็เลยถามต่อไปว่าแล้วทำไมลุงไม่หยุดพัก
ไม่พักผ่อน ลุงพูดไปก็ร้องไห้ไปบอกว่า
ลำพังเงินคนพิการแปดร้อยบาทก็ไม่พอค่ารักษาแล้ว
ไหนจะค่าเช่าบ้านอีกต้องออกมาเช่ารถแท็กซี่ขับที่
นี่แหละแถวเรือนจำปฐุมธานีเพื่อหาเลี้ยงชีพส่งตัวเองนะคะ
พอถึงที่หมายผู้โดยสารคนนี้ยื่นค่ารถโดยสารให้
แล้วก็เงินช่วยเหลือคุณลุงไปจำนวนหนึ่งแล้วก็เธอก็เลยบอกว่า
คุณลุงค่ะหนูขออนุญาตนะคะขอถ่ายภาพคุณลุง
แล้วนำเรื่องราวของคุณลุงมาส่งต่อในโลกโซเชียล
เผื่อว่าความช่วยเหลือที่มันมีจากมิตรจิตมิตรใจของคนไทยเนี่ย
ส่งต่อไปที่ลุงเพิ่มมากขึ้น ได้เห็นแล้วน้ำตาซึมเหมือนกันเนอะ
ใช่ค่ะ คนลำบากมีอีกมากเหลือเกินนะครับ